ไปดูเรื่องของไส้กรอกอีสานโปรยกันมาตั้งแต่ต้นแล้วคุณผู้ชม
สาวขายไส้กรอกอีสานริมทางสร้างรายได้สุดปังเลยค่ะ
แล้วจะบอกว่าน่ากินมากด้วยเมื่อกี้ที่เราเห็นภาพกันไปคร่าวแล้วมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ร้านไส้เกาะอีสานเจ๊มะลินะจ๊ะตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเจียง
เขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะคะเป็นร้านขายไส้กรอกริมทางอะคุณ
แต่รายได้อะ ห้าพันบาทต่อวันนะต่อวันต่อวัน
คุณดูเนี่ยไส้กรอกเขาอย่างกับไส้กรอกเยอรมัน แต่มันคือไส้กรอกอีสานนะคุณ ชิ้นใหญ่
กรอกที่นี่เขาทำสดสดวันต่อวันนะคะมีสองแบบก็คือแบบปกติกับแบบเปรี้ยว
คนทานไส้กรอกอีสานจะชอบแบบแล้วแต่บางคนชอบแบบธรรมดาบางคนชอบแบบเปรี้ยว
คุณชอบแบบเปรี้ยวไหมผมผมชอบหมดทุกแบบอะแบบไหนมันก็กินหมดอะ
เป็นคนกินไม่เลือกอะผม ใช่คุณไม่ค่อยเลือกหรอกนะคะ
ฉันชอบกินแบบเปรี้ยวอย่างนี้ซึ่งแบบเปรี้ยวเขาบอกว่าจะต้องเอามาผึ่งลมไว้ก่อนหนึ่งคืน
เหมือนเหมือนทำแหนมก็คือเอามาตากเขาจะมาตากไว้ก่อนใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบที่มันไม่เปรี้ยวคือย่างขายได้เลย
คุณปุ้ยเจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเป็นลูกจ้างของเจ๊มะลิอยู่สี่ปี
ช่วงหลังเจ๊มะลิอายุมากก็เลยหยุดขายก็ถ่ายทอดสูตรให้กับเธอค่ะ
แล้วเธอก็รับช่วงต่อเอามาขายต่อจากเจ๊มะลิ
นี่ถ้าเป็นหนังจีนคือถ่ายทอด วิทยายุทธ์ต่อให้ วิทยายุทธ์ แล้วเขาก็ใช้ชื่อร้านว่า
ร้านไส้กรอกอีสานเจ๊มะลิเจ้าเก่า นี่โอ้โหเรียกได้ว่ายังใช้ชื่อเดิมของเจ้าของ
ต้องเอาเคล็ดลับวิธีการย่างของร้านคือเขาจะใช้ไฟกลางนะเห็นไหมเนี่ย
ย่างแบบนี้แล้วค่อยกลับอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากไฟแรงเกินไปมันจะยังไง
ไหม้ ไหม้แล้วก็แตกด้วย ไส้กรอกอีสานถ้าไฟแรงมันจะแตกค่ะคุณ
เขาขายอยู่ที่ชิ้นละสิบสามบาทนะคะทานคู่กับอะไรไส้กรอกอีสาน
ขิงสด หรือขิงดองพริก ถูกอะไรอีกอะไรอีก

อ่าแล้วแต่ เออแล้วแต่ทานกับผัก
นี้สมัยนี้กินกับผักสดได้หมดแล้วใช่ทานได้ทานได้
แล้วนอกจากไส้กรอกอีสานแล้วที่นี่เนี่ยเขายังมีแหนมย่างด้วย

รายได้ดีนะ ต่อวันอะ อยากลองเลยอะเนี่ยอยากกินจริง
สำหรับลูกค้าที่สนใจมาชิมนะจ๊ะก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ

ไม่แน่ใจว่าเขามีแบบซิลส่งขายไหม
คือแบบบ้านดิฉันชอบสั่งที่มันเป็นแบบซิลอะที่เขา
แล้วมาปิ้งมาย่างเองมาย่างเอง

ลองโทรอีสานมาก็อร่อยดีใช่เดี๋ยวลองถามเจ๊มะลิเจ๊
อันนี้ไส้กรอกเจมะลิเป็นไส้กรอกอีสานอยู่พัท